นายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่าเบนท์เรสซิ่ง
ก็ไม่ได้ให้มาปากคำกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
โดยอ้างว่าไม่ได้รับหมายเรียก
ขณะที่วันนี้นะครับบริษัทไฟแนนซ์ได้เข้าให้ข้อมูลรถเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมกับเคลื่อนย้ายรถลัมโบกินี
จอดไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
เพื่อให้เจ้าตัวมาชี้แจงครับ
รถแลมโบกินี่คันหรูและบิ๊กไบท์อีกสองคัน
ของนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรซิ่ง
สามีของนักแสดงสาวแพทย์นับประพาตันตระกูล
กำลังถูกเคลื่อนย้ายออกจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปส.
เพื่อนำไปเก็บไว้ที่สำนักงานปปสแล้ว
หลังทั้งสามคันเป็นรายการทรัพย์สินที่เจ้าหน้าที่ยึดไว้เพื่อตรวจสอบ
เพื่อให้เจ้าตัวนั้นนำเอกสารการครอบครองมาชี้แจง
ของรถยนต์คันนี้เดินทางเขาให้ปากคำ
พนักงานสอบสวนเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งการเข้าให้ปากคำเป็นการนำเอกสารเกี่ยวกับการเช่าซื้อและสัญญา
ทั้งหมดที่เกี่ยวกับบริษัทไฟแนนซ์
และรถยนต์คันนี้มามอบให้กับพนักงานสอบสวน
ซึ่งรถยนต์คันนี้ฝ่ายกฎหมายยืนยัน
ว่ายังไม่หมดสัญญากับทางบริษัท
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าตลอดทั้งวันของวันนี้
โดยมันดาเป็นฝ่ายติดต่อกับพนักงานสอบสวน
แต่สุดท้ายกลับไปปรากฏตัวกลางงานแถลงข่าว

พร้อมปฏิเสธเข้าให้ปากคำ
โดยเจ้าตัวอ้างว่าไม่ได้รับหมายเรียก
บอยรับสารภาพว่าซื้อรถคันนี้มา

เบนก็บอกว่ายืมเงินบอยอีก

จริงเราอยากให้เขามานานแล้ว
แล้วก็วันนี้ที่มาก็คือ
ให้เขาแสดงความข้อมูล
ที่ยังยังไม่ครบถ้วนที่เขาจะอ้าง
ถ้าหมดข้อมูลที่จะอ้างแล้ว

ที่จะดำเนินการต่อไปแล้ว

ตำรวจยังสงสัยถึงที่มาของรายได้ทั้งหมด
ทำธุรกิจตกแต่งรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

จึงเปิดโอกาสให้เข้ามาชี้แจงเป็นครั้งสุดท้าย
และตำรวจนั้นค่อนข้างมั่นใจในหลักฐานที่จะเอาผิด

ในการปราบรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เข้าข่ายในข้อหาสมคบและสนับสนุน
หรือช่วยเหลือการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน